ล่าสุดครับมีคนตะโกนบอกว่านายกเศรษฐาเราเป็นเศรษฐี

ฮะ นายกเศรษฐา นายกเศรษฐา นายกเศรษฐา ครับนายกรัฐมนตรีป้ายแดงนะครับท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับ ทุกท่านนะครับหลายหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับ
บรรยากาศล่าสุดครับคุณสังเกตไหม
ตอนแรกเนี่ยผ้าข้าวม้าผืนเดียวผูกตรงเอวพอดีเลยนะ
พร้อมเสียงตะโกนว่านายกเศรษฐาเรา จะเป็นเศรษฐี
หลังจากนั้นผ้าเข้าม้าผูกสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
แล้วคุณดูนะอีกนิดเดียวจะถึงคอท่านนายกแล้วนะครับ
ฉันว่าพื้นที่บนตัวท่านเหลือเยอะเพราะท่านสูง

โอ้โหชาวบ้านรักมากครับเอาผ้าขาวม้ามาผูกต้อนรับท่านนายกเศรษฐาทวีสิน

เมื่อวานนี้ไปตลาดไปสำรวจพูดคุยกับพ่อค้าแม่ขายแล้วใช่ไหมครับ
วันนี้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลาศาลหลักเมืองขอนแก่น
ก็มาด้วยรถยนต์คันเดิมป้ายทะเบียนเดิมครับ
กไก่ลลิงห้าห้าห้าแปดอุดรธานีเนี่ยนะฮะ
โดยมีประชาชนจำนวนมากครับมารอต้อนรับ

ยินดีต้อนรับนายกรัฐมนตรีของประชาชนชาวอีสาน ยี่สิบ จังหวัด
ประชาชนมีเงินมีตังค์แล้วก็ตะโกน
นายกเศรษฐาเราเป็นเศรษฐี
จะเห็นนะครับว่าด้านขวามือนั้นคุณสุริยะ

คุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะและในพื้นที่ขอนแก่นนี่นึกถึงใครอะขอนแก่นอะอดีตสวอะ คุณระเบียบรัฐไง คุณระเบียบรัฐอะภรรยาของคุณเสริมศักดิ์อะนะ ค่ะ อา
ก็เป็นเหมือนกับเจ้าถิ่นนะเปิดบ้านต้อนรับนะครับอะคุณระเบียบรัฐนี่เป็นอดีตสวจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะฮะ นายกสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลหลักเมืองขอนแก่นครับ คุณสมศักดิ์นี่รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมใช่ไหม อาค่ะ
หลังจากที่เอาเลิกเอาใช้เรียบร้อยเห็นไหม

มากเลยเนี่ยเดินทางต่อครับไปที่อำเภออุบลรัฐติดตามปริมาณน้ำที่เขื่อนอุบลรัฐครับ
พบปะประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่ชลประทาน
รับฟังปัญหาภัยแรงผลกระทบจากเอลนินโย
เขาบอกว่าปีสองปีนี้ไทยต้องระวังนะเอลนินโยเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ดูเรื่องพื้นที่ทำกินการบริหารจัดการน้ำ
มีรองนายกสมศักดิ์เทพสุธินไปด้วย
มีผู้กองธรรมนัฐรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปด้วย
มีคุณมณพรรัฐมนตรีช่วยคมนาคมเดินทางไปด้วยนะฮะ
นอกจากนี้ก็มีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุณเกรียงกันตินัน
แล้วก็นายกน้อยครับเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคุณหมอมิ้ง

นายกเศรษฐาบอกว่าเป็นห่วงปีนี้กลัวน้ำน้อย
อีกแค่หนึ่งเดือนกว่าหมดหน้าฝนแล้ว
ดังนั้นต้องดูแผนบริหารจัดการน้ำที่ต้องเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้หลังหมดหน้าฝน
เราเจอหนาวอีกแรงปีหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
โครงการโขงชีมูลเลยที่จะต่อท่อเข้ามายังเขื่อนอุบลรัฐ
เป็นแผนแก้ภัยแล้งระยะยาว ลองฟังฮะ
โครงการโขงชีมูลเลยนะครับซึ่งเป็นการต่อท่อเข้ามาที่เขื่อนอุบลรัฐ
ตรงนี้เนี่ยถือเป็นการแก้ปัญหาระยะยาวนะครับ ซึ่งผมได้ฝากทางท่านธรรมนัสและก็รัฐมนตรี
ชายาไปแล้วท่านเองท่านก็เป็นสสของหนองบัวลำพูด้วย
ใช่ไหมครับท่านก็จะแน่นเป็นพิเศษ
เพราะว่าเราเองเราก็ไม่อยากจะมาแก้ปัญหาระยะสั้นตลอดไป
นะครับเราอยากจะมีการทำแผนระยะยาว
บรรเทาปัญหาระยะยาวได้อย่างดีที่สุดครับ
ตอนนี้นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่เกาะติดภารกิจของนายกเศรษฐาด้วยนะครับ

คุณผู้ชมรอดูนะเวลาปรากฏตัวท่านตอนเช้าเนี่ย

ท่านใช่ท่านนายกเศรษฐาเนี่ยเป็นเป็นเป็นคืออะไรที่นักข่าว
แล้วก็หลายคนที่ไปเจอท่านจะพูดคำหนึ่งเลยว่า

สังเกตไหมเวลาที่ท่านไหว้ท่านจะไม่เดินไปแล้วไหว้นะ
แต่ถ้ายืนหยุดแล้วขาชิดกันแล้วก็ไหว้